ชาวบ้านในอำเภอจุนจังหวัดพยาวเกือบซวยเพราะความหวังดี
คือเขาเห็นแมวเนี่ยเกือบโดนหมาขยุ่มค่ะ
ก็เลยเอาแมวมาเลี้ยงไว้ที่กะว่าจะช่วย
เอ้าแต่พอไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาไปรู้ว่าไอ้แมวที่เลี้ยงเนี่ย

แล้วถ้าเกิดว่ามีครอบครองไว้เนี่ยมันผิดกฎหมายสิคะ
พอรู้แบบนี้ก็เอาล่ะไม่เอาล่ะเอาไปมอบให้เจ้าหน้าที่ดีกว่านะคะ

คนที่ไปพบเสือปลาเนี่ยชื่อว่านายโอลานทัพทิมทอง
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านใหม่ดอนมูลอำเภอจุนจังหวัดพยาวนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจนำลูกเสือปลาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเวียงลอนะคะ
ส่งมอบกันที่บริเวณที่ว่าการอำเภอจุนเมื่อวานนี้
เล่าบอกว่าคือเขาไปเจอลูกเสือปลาตัวนี้
อยู่บนต้นไม้เมื่อหลายเดือนก่อนเขาช่วยเหลือมันมาไว้นะคะ
ให้รอดพ้นจากการถูกสุนัขขยุ่มมาเลี้ยงมันไว้
ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันเป็นแมว ก็ตัวมันเท่าแมวอะ
ตัวมันเท่าแมวลักษณะมันก็คล้ายแมวอะค่ะ

อายุสักประมาณหกเดือนแล้วนะคะ
พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งคุณโอลานบอกว่า

แล้วเสือปลาเป็นสัตว์คุ้มครองตามพระราชบัญญัติ

ถ้าเกิดว่าใครมีเลี้ยงไว้เนี่ยก็

เขาเลยตัดสินใจเอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่

ประกอบกับพอเลี้ยงเสือปลามันโตขึ้น
มันมีนิสัยดุร้ายอะค่ะ
อ่าทีนี้เราไปสอบถามนายนิรันดร์บุญเลี้ยง
เป็นหัวหน้าฝ่ายจัดการทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมเขตรักษาพันธ์

เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกเสือ
อยู่ในวงเดียวกับแมว

บ้างก็เรียกเสือปลาว่าแมวปลาหรือเสือแพ่ว
ซึ่งตัวมันเองเนี่ยลักษณะนิสัยคือค่อนข้างดุร้ายกว่าแมวทั่วไป
แต่ก็จะไม่ทำร้ายคนก่อนถ้าเกิดว่าไม่จวนตัวจริง
เสือปลาเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถนำมาฝึกให้เชื่องได้
ปัจจุบันเสือปลาใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที่แล้วนะคะ
เนื่องจากว่าถูกมนุษย์ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ชุ่มน้ำ
ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็หากินของมันค่ะ